คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นิดนึงคือทีมข่าวของเราเริ่มต้นจากเห็น เฟซบุ๊ก ของตำรวจนะคะสภ.กระปางที่นครศรีธรรมราช
โพสต์เอาไว้ว่าเนี่ยตำรวจกำลังประชุมกันอยู่เลยนะ
เพื่อหาแนวทางป้องกันการลักพาตัวเด็ก

ว่ามันมีการลักพาตัวเด็กในพื้นที่

แล้วเด็กที่ให้ข้อมูลคือมันมีจริงนะคุณผู้ชมติดตามกับเรานะ

ฉลาดมากไหวพลิบดีมากรอดมาได้
คือเฟซบุ๊กสพกระปัง สี่จุดศูนย์ โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ
พันตำรวจโทปัญญาอัยราคมรักษาราชการแทนผู้กำกับการสภกะปาง
นำกำลังลงไปพูดคุยกับผู้บริหาร
โรงเรียนวัดธรรมพเด็จตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นการหารือร่วมกันกับฝ่ายปกครองและโรงเรียน
เพื่อหามาตรการป้องกันเหตุคนร้ายลักพาตัวเด็ก
เมื่อสิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โอ้โหคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเลยหาข้อมูลเลย
คือสิบสี่พฤศจิกายนช่วงสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
มีรถเก๋งสีดำ

เดินไปที่ม้าหมุนทางออกของโรงเรียน
สองคนนี้ไปคุยกับเด็กค่ะ

เด็กชายภูกับเด็กชายตินตินว่า

เด็กชายภูถามคนร้ายกลับไปว่า

คนร้ายตอบกลับมาว่าชื่อน้ำ

พอคนร้ายเห็นว่ามุกนี้มันใช้ไม่ได้

เข้าไปช่วยเพื่อนนะเด็กผู้หญิงแปดขวบ

แล้วเด็กก็พากันวิ่งหนีออกมา
เด็กชายตินตินตะโกนร้องขอความช่วย
เหลือจนคนร้ายรีบขับรถหนีไปอย่างรวดเร็ว
คุณผู้ชมค่ะคุณเบิร์ตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนเลยค่ะ

โรงเรียนวัดธรรมพเด็จที่ทุ่งส่งนครศรีธรรมราช
ไปเจอคุณตาของเด็กชายภูนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับหลาน

ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับหลานเหมือนทุกวันนะคะ
คุณตาบอกว่าน้องภูเล่าให้ฟัง
บอกว่าโอ้โหนั่นมันคือแก๊งลักเด็กจริงคุณตาก็มั่นใจนะ
เพราะว่าคือปกติคุณตาจะมารับส่งน้องทุกวัน
น้องไม่ได้อยู่กับแม่แล้วก็แม่ไม่ได้ชื่อน้ำ

เนี่ยน้องภูก็จำคำสอนของคุณตาคุณยาย

เลยครับ อืมตอนนั้นครูครูถามเองว่า แม่ผมชื่ออะไร ใช่ครับ เนี่ยเราเราลองคำถามลองถามเรื่องสถานครูถาม
ว่ายังไงบ้างวันนั้น แม่ผมชื่ออะไร

ครับ ก็บอกว่าแม่น้ำแต่ผม ไม่ใช่ครับ เป็นไงกลัวไหม กลัวครับ แล้วทำไมคือตอนนั้น
รู้เลยว่าเป็นแก๊งลักเด็ก รู้แล้วครับ น้อง

ไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียนเลยนะคะ
ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเป็นช่วงเลิกเรียน

เหลือแค่นักเรียนปสอง สาม คนที่รอผู้ปกครองมารับเป็นกลุ่มสุดท้าย

มิจฉาชีพจะกล้าขับรถเข้าไปด้านในโรงเรียนแล้วก็มาเกาะเหตุแบบนี้
นี่ยังดีที่เด็กทั้งสามคนไหวพลิบดีหนีเอาตัวรอดมาได้
หลังจากนี้โรงเรียนจะมีมาตรการให้ครูทุกคนดูแลเด็กไม่ให้คลาดสายตา
คือดูจนกว่าเด็กทุกคนจะมีผู้ปกครองมารับ
ผู้กำกับทางผู้กำกับก็จะมาสอดส่องแล้วก็จัดสายตรวจมาช่วย
จัดตามปกตินะเพราะว่าเรามี นโยบาย
อย่างเช่นว่าคุณครูลงไปอยู่
รอนักเรียนตอนเช้าตอนเย็นก่อนกลับบ้านอะไร
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติที่โรงเรียนดำเนินการอยู่แล้ว
คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้

เป็นแก๊งลักเด็กออกอารวาสที่สุราธานีหรือเปล่า
เมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่มีคนไปโพสต์ค่ะ
ว่าเด็กสามคนวิ่งหนีแก๊งลักเด็ก
ในพื้นที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี
แล้วก็คนเอาภาพไปแปะเอาไว้
ภาพผู้ก่อเหตุไปแปะเอาไว้ช่วยกันเฝ้าระวัง
คือครั้งนั้นเป็นรถตู้สีบรอนเทา
แผ่นป้ายทะเบียนรถเนี่ยไม่มีจังหวัดนะคะ
มีแต่ตัวเลขกับตัวอักษรมีผู้หญิงกับผู้ชายไล่จับเด็ก
แต่ว่ามันเป็นรถคนละประเภทกัน
กับที่เกิดเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราช
ที่น้องตินตินน้องภูน้องคิตตี้เจอค่ะ
ทีนี้มันก็ต้องแชร์ต่อกันว่าเอ๊ะ
พื้นที่สุราธานีมาพื้นที่นครศรีธรรมราช
มันจะยังไงมันจะมีแก๊งลักเด็กออกอารวาสหรืออย่างไร
ตำรวจเชื่อว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันนะ
น่าจะเป็นแก๊งที่ลักษณะเป็นเครือข่ายเดียวกัน
เพราะว่ารถอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะสองพื้นที่
แต่คนที่ก่อเหตุมันตรงกันเลยที่เด็กบอก
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งมากันสองคนอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ